ถึงเรื่องนี้เป็นประเด็นร้อนเขย่าทั้งประเทศโดยเฉพาะวงการสีกากี

คุณจะลากเสียมาขนาดนี้คงเรื่องใหญ่จริง คุณผู้ชมมันเห็นชัดสักขนาดนี้
ต้อนรับอยู่ที่สนามบินพาล่า
กระเป๋าไปผ่านช่องพิเศษเข้าตรวจคนเข้าเมืองไป
แล้วก็มีรถตำรวจนำขบวนออกไป
เขาเป็นทูตหรือเขาเป็นอะไรหรือเปล่า

ท่องเที่ยวเขาบอกว่าโอ้โหแค่จ่ายเงินเมืองไทย
สะดวกสบายมีรถนำแบบนี้ด้วยครับ

道，哎，就警察开车搁我们前面，咵给我们开。
不堵车。他一拉那个警笛，车。
แต่ประเด็นคือเขาเป็นแค่นักท่องเที่ยวจริงเหรอ?
ถึงมีรถตำรวจนำมีมอเตอร์ไซค์เจ้าหน้าที่อะ
แล้วเปิดสัญญาณไซเรนอะไรด้วยใช่เหรอ?

ถึงได้บอกไงคอมเมนต์ชาวเน็ตด่ากันขลม

เขาเป็นคนธรรมดาคุณแต่
เขาบอกว่ามันมีบริการแบบนี้ให้เขาเลือกว่า

ถ้าเอารถยนต์อย่างเดียวนะเจ็ดพันนะ
แต่ถ้าคุณต้องการให้มีรถนำเพิ่มอีกหกพันนะ

รวม หมื่นสามอะจ่าย ได้อยู่ โอ้โหเออเออหมื่นสาม
สุดท้ายมีการกรี๊ดว่าคนนับหน้าตาดีจังเลย

แล้วเขาก็เลยอัดคลิปนี้ลงในโซเชียลของจีนเขา

แค่จ่ายเงินไปซื้อบริการได้
แล้วเธอพูดชัดเจนอันนี้เธอพูดนะคุณผู้ชม
เธอพูดขณะที่จองรถถูกถามว่า

แต่ถ้าเกิดมีมอเตอร์ไซค์นำด้วยหกพันนะ

แจ็คเก็ตสีดำแล้วก็เหมือนแบบนอกเครื่องแบบอะ
แล้วก็มาถือป้ายรอต้อนรับช่วยยกกระเป๋า
พอถึงตรวจหนังสือเดินทางก็มีการเข้าช่องพิเศษ
เอาที่กั้นออกแล้วพาเธอเข้าไปตรวจแป๊บเดียวออกมาเลย โอ้โห
พอออกมาข้างนอกยังมีอีกสองนาย
ยังมีอีกสองนายใส่เครื่องแบบช่วยกันยกกระเป๋า
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์มีไซเลนนำอะไรแบบนี้
แล้วก็ไปส่งถึงโรงแรมพัทยาปื๊ดเดียวถึงเลย
เธอรีวิวแบบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเธอเห็นเห็นไหม

แต่คืออยากรู้ว่าทำไมเจ้าหน้าที่ถึงยอมให้ถ่ายตั้งแต่แรก
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในสนามบิน

คุณก๊อฟต้องให้ความเป็นธรรมนะ
เขาใช่เจ้าหน้าที่จริงหรือเปล่า ถูกต้องเราให้ความเป็นธรรมอยู่แล้ว
ทีนี้พอคลิปถูกแชร์ออกไปไม่กี่ชั่วโมง
ทางโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ต้องชี้แจงกันหน่อยครับ นะ ค่ะ
ท่านพลตำรวจตรีอาชญนไกรทอง

ท่านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภาส

ให้เจรตำรวจตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้น
พิสูจน์ให้รู้ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างไร
ทุ่มของวันที่สิบเก้ามกราคมที่ผ่านมา

สาวจีนคนนี้เดินทางมาพร้อมกับคุณแม่
ตำรวจก็ไปเขาใช้คำนี้นะ
โดยตำรวจไปรับสาวจีนที่สนามบินเป็นตำรวจท่องเที่ยว
อันนี้ท่านแถลงและท่านให้ชื่อแล้วนะผมขออนุญาตอ่านชื่อนะ
ท่านบอกว่าร้อยตำรวจเอกสมพลพินโยสโมสร
ตำแหน่งรองสารวัตรกองกำกับการสามกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว

ส่วนอีกสองนายที่รออยู่ด้านนอก
คือสิบตำรวจเอกธนกรนุกูลธนกิจ
และสิบตำรวจเอกธนวัฒน์สิมขจรบุญ
สังกัดกองบังคับการตำรวจจราจร
เรียกกันว่าตำรวจจราจรกลางนะครับ
เบื้องต้นทางกองบังคับการ ตำรวจท่องเที่ยว
ยืนยันว่าไม่ได้สั่งการให้ไปรับบุคคล

โดยมีการตั้งกรรมการสอบแล้ว

ส่วนตำรวจจราจรกลางสองนายเนี่ย
ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาน
ต้นสังกัดก็สั่งตั้งกรรมการสอบเช่นเดียวกัน
แล้วเบื้องต้นสั่งย้ายไปปฏิบัติหน้าที่
ศูนย์ปฏิบัติการกองบังคับการตำรวจจราจรก่อนนะครับ
โดยโคศกสตชกล่าวย้ำนะครับว่า
ท่านผอบตรให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างมาก
สั่งให้ตรวจสอบทุกประเด็นทุกมิติ
ไม่ว่าจะเป็นใครสั่งการใครประสานงาน
ใครขอความอำนวยความสะดวกใดมา

มีหน้าที่มีอำนาจมากน้อยแค่ไหนอย่างไร
พร้อมกับประเด็นที่นำรถไปใช้นำขบวนรถของหลวง
รถที่ใช้ทางราชการหรือไม่
แล้วนำไปใช้เป็นการส่วนตัวหรือไม่อย่างไร
รวมทั้งให้ตรวจสอบย้อนหลังด้วยว่า

หรือมันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาแล้ว

ที่มีการให้เงินแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ไปช่วยกันนำขบง

ตรวจสอบทุกอย่างแล้วชี้แจงให้สังคม
รับทราบคลายความสงสัย
แล้วก็สั่งการให้เจรตำรวจดำเนินการทางวินัยอย่างเด็ดขาด
กับตำรวจทุกนายที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ถ้าตรวจสอบแล้วว่ามีความผิดจริง นะครับ ค่ะ

ทั้งโซเชียลของจีนแล้วก็กระเพื่อมมาถึงประเทศไทย
คือหลายคนมองว่าอันนี้มันเป็นข่าวดัง

รถติดไปสามชั่วโมงแล้วไปพัทยา
พอเดินทางมาก็ต้องไปยืนต่อแถวรอตรวจหนังสือเดินทางอะไรอย่างนี้